เธอเป็นคนสตรองมากสำหรับพี่บุ๋มปนัดดา
เห็นไหมคุณภาพบิกินี่สีแดงชุดแดง
อยู่บนเรือยอสนั่งแบบว่าเออชิลอยู่บนน้ำอยู่ในสระอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีคนมาเมาส์แม่บุ๋มบอกว่า
แถมยังมีคนไปแซะแม่บุ๋มด้วยถ้อยคำรุนแรงมาก
บอกว่าเธอเนี่ยเป็นนางงามสามผัวแรงมาก
เจอสองเด้งแบบนี้แม่บุ๋มเคลียร์ให้หายเพลียใจเลยจ้า
ก็มีคนมาเรียกผมว่าอีนางสามผัว
บุ๋มก็เลยนึกในใจฉันก็แต่งงานสองรอบนะ
นางนับผิดเปล่าเห็นไหมไม่ว่าแม่จะพยายามทำความดีมากแค่ไหนก็ตาม
ไม่ว่าแม่จะพยายามทำตัวเป็นผู้หญิงเก่ง
ความสามารถรอบด้านงานจะเยอะขนาดไหนเงินจะเยอะขนาดไหนก็ตาม

ดังนั้นหนูอย่าไปกลัวคำพวกนี้ลูกมันแค่คำพูด
ช่องเอวเดี๋ยวทุกหาว่าไม่จริงอยากจะเปิดให้ดูแต่มันไม่ได้

เอาล่ะกลับมาดูแลตัวเองบ้างอะไรบ้าง

โสดและแม่สตรองมากจริงค่ะ